ก็ทำมาหากินกันไปแต่ก็ต้องระวังมิจฉาชีพกัน ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะเออ
เพราะว่ามิจฉาชีพเองก็มาหลายรูปแบบจริงค่ะ
อย่าง มิจฉาชีพรายนี้เนี่ยมาในคราบของลูกค้า
ทำทีมาสั่งอาหารแล้วก็วุ่นวายอยู่กับโทรศัพท์ของตัวเองนะคะ

พอพ่อค้ารับออเดอร์เสร็จไปเตรียมอาหาร

เอากระเป๋าเงินไปศูนย์ไปเป็นหมื่นค่ะ
เห็นตอนแรกกับตอนหลังไหมคะ

ตอนแรกเข้ามาดูเป็นลูกค้า

เลยลูกค้าคนนี้เนี่ยแต่สวมเสื้อผ้ารัดกลุ่มหมดเลยนะคะ
เสื้อมีฮูตใส่หมวกใส่หน้ากาก
แล้วก็คุยโทรศัพท์ไปสั่งออเดอร์ไป
สั่งสองครั้งนะคะสั่งอาหารสามอย่าง
สั่งก้อยขมนะคะแล้วก็สั่งคอหมูย่างด้วย
ก็คุยกับเจ้าของร้านประมาณห้านาที

เข้าไปหลังร้านเพื่อที่จะทำอาหารมาเสิร์ฟ
จังหวะนั้นแหละค่ะที่เจ้าของร้านเผลอนะคะ
ก็มีภาพอย่างที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ไปเอากระเป๋าของเขาที่วางอยู่บนแคร่ไม้
โดยใช้เสื้อแขนยาวที่สวมมานั่นแหละค่ะ
บังเอาไว้นะคะนี่แบบนี้เลยเห็นไหมคะ
เสื้อแขนยาวถอดมาแล้วแล้วก็กระเป๋าพอถือมา
ก็เอาเสื้อแขนยาวคลุมเอาไว้แล้วเดินออกจากร้านไปเลย
นี่คือพฤติการค่ะคืออันนี้เจ้าของร้านเขามาดูทีหลัง
เขาถึงเห็นว่าไอ้ลูกค้าคนนี้นี่ที่เมื่อกี้สั่งคอหมูย่างกับก้อยขม
กว่าเขาจะรู้ตัวเนี่ยนะคะเงินก็ไปแล้วค่ะ
กว่า เจ็ดหมื่น บาทไม่อยู่แล้วค่ะ
กล้องวงจรปิดถึงได้เห็นนะคะมันเกิดขึ้นช่วงกลางวันแสก
ของวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะของร้านอาหารอีสานลาบยโส
อยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยอง
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเบาะแสนะคะที่เตือนกันสำหรับร้านอาหารต่างๆด้วยนะคะ
ทำยุ่งทำทีมาสั่งก็อาจจะอาศัยจังหวะนั้นสังเกตสังกาด้วยนะคะ
ว่าทรัพย์สินของเจ้าของร้านวางเอาไว้ตรงไหน
แล้วก็หยิบไปแบบนี้ค่ะตอนประมาณสักบ่ายสองโมงกว่านะคะ
ผู้เสียหายเขามาโพสต์เตือนภัยไว้นะคะระวังกันด้วยค่ะ